กลับมาวิเคราะห์เจาะลึกประเด็นต่างๆนะครับ
ที่เป็นปัญหาของสังคมไทยในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้นะครับคุณสุภาพคลี่ขจาย
นั้นจะพูดถึงเรื่องของปัญหาทางด้านสาธารณสุขที่เกิดขึ้นในบ้านเรา

และที่ผ่านมาเราเจอกับปัญหาอะไรบ้าง
จนทำให้เรื่องของการปฏิรูปสาธารณสุขนั้นล่าช้านะครับ
ติดตามได้จากคุณสุภาพคลี่ขจายเลยครับ

แฟนรายการถามว่าทำไมขีดเส้นใต้ไม่คุยเรื่องการปฏิรูปสาธารณสุขบ้าง
เรื่องการปฏิรูประบบสาธารณสุข

มากอีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันในช่วงที่ตั้งสปชใหม่

หนึ่ง การรักษาพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนั่น แพงมาก
ทั้งค่ายาค่ารักษาพยาบาล
สองการบริการ สาธารณสุข ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนพื้นล่าง
ถึงแม้ว่าจะดีในระดับหนึ่ง
แต่ก็ยังมีปัญหามากที่จะต้องปรับปรุง
เวลาเขาดูพัฒนาการ
การพัฒนาประเทศของในแต่ละประเทศเนี่ย

เขาให้ประชาชนของเขาเข้าถึงบริการสาธารณสุข
บ้านเราก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับล่ะครับ
ตอนนี้ก็คือว่าใครที่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ
คุณก็มีสวัสดิการรักษาพยาบาล
คุ้มครองไปถึงครอบครัวลูกเมียด้วย
ใครที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการ
คุณก็เข้าอยู่ในหลักประกันสังคม
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมได้ครับ
คนที่ไม่เป็นทั้งข้าราชการ
และไม่เป็นพนักงานลูกจ้างที่ต้องใช้ประกันสังคม
เขาก็ให้คุณใช้บัตรทองเดิมก็สามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่แหละครับ
ฉะนั้นคนทั้งสามกลุ่มนี้ก็ได้รับการดูแล
แต่ว่าคนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประชาชนระดับชั้นกลางหน่อย
เขาบอกว่าเขาไม่อยากไปใช้สิทธิ์บัตรทอง

แล้วก็มีปัญหาเยอะ
เขาก็ต้องไปพึ่งพาโรงพยาบาลเอกชน
เรื่องการรักษาโรงพยาบาลเอกชนนี่แหละครับ

ถ้าเขาอยากไปใช้บริการโรงพยาบาลเอกชน
เขาไม่ควรจะมีปัญหาเขาไม่ควรบ่น

คนชั้นกลางก็บ่นว่าเฮ้ย
ค่าห้องค่าบริการรักษาพยาบาลของเอกชน

ยาที่โรงพยาบาลเอกชนจ่ายนั้น
แพงเกินเหตุแพงกว่ามาตรฐานราคายาว
ราคายางไม่รู้กี่เท่า
ยาบางชนิดเนี่ยเขาเคยสำรวจดูนะฮะ
แพงกว่าสี่ร้อยเท่าก็มี

คุณขายเม็ดละสี่ร้อยอย่างนั้นเหรอ

เมื่อปีกลายนี้จำได้ไหมล่ะครับ
ว่ามีการตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมา
เพื่อที่จะมาดูทางออกเรื่อง
ค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนแพงนี่แหละ
คำว่าแพงนี่ก็คือแพงเกินเหตุ
ถ้าแพงธรรมดานี่แพงอยู่แล้ว

คนที่จะใช้บริการก็รับรู้ว่าแพง

แพงแบบขึ้นได้ขึ้นเอา

เอาในเมื่อมีคนเขาเต็มใจจะมารักษาพยาบาล

ก็เป็นเรื่องของการค้าขายเสรี

ของรัฐบาลนี้คอสชนี่แหละ

หยิบปัญหานี้ขึ้นมาพูดกัน

ตอนนั้นรัฐมนตรีสาธารณสุขคนเก่า

จำได้ว่าในคณะกรรมการชุดนี้

ฝ่ายจากโรงพยาบาลเอกชาชน

เข้ามาร่วมกันเพื่อหาทางออก

เห็นว่ามีทางออกพอสมควรอยู่นะครับ

ต่อไปนี้เวลาไปโรงพยาบาลเอกชน

โน่นค่านี่ค่าตรวจค่าเครื่องมือ

เปิดโอกาสให้ผู้ไปใช้บริการ

ก็จะทำให้คนมีทางเลือกว่า
ไม่ต้องไปซื้อยาราคาแพงเกินไป ค่าห้อง ค่าเครื่องมือแพทย์ค่าอะไรอย่างอื่น
ก็มากำหนดราคากลางกันซิ ว่า

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คนที่เป็นประธานลาออก
คณะกรรมการก็หมดสภาพไปโดยปริยาย
แต่ก็ดีนะครับผม

ล่าสุดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า

ไปดูซิ ว่า

การคิดค่ารักษาพยาบาล

จริงอยู่ครับถึงแม้เสียงของโรงพยาบาลเอกชน

ต่อให้มีโรงพยาบาล

ต่อให้ใช้สิทธิ์ประกันสังคม

เวลาป่วยฉุกเฉิน จะไป
โรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาล

ไปไม่ไหวบางทีตายก่อน

ผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุ

กรถชนคนชนถูกรถชน อะไรต่างเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนเข้าโรงพยาบาลนั้นก่อน
อยู่ใกล้โรงพยาบาลเอกชนดังเข้าไปเลย ไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่ตัวเองรักษาประจำอยู่
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์ใช้บัตรทองอยู่ใช้ประกันสังคมอยู่ไม่ต้อง
แล้วทำยังไง ในกฎนี้บอกว่าโรงพยาบาลที่ว่านี้ จะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ต้องรับคนไข้ไว้
แล้วอย่าเรียกเงินล่วงหน้า ในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่อยู่กับโรงพยาบาลที่ว่านี้
คุณไม่ต้องจ่ายตังค์ พอคุณเคลื่อนย้ายได้แล้ว ถึงย้ายไปอยู่โรงพยาบาลประจำที่คุณมีสิทธิ์อยู่
เพื่อไปใช้สิทธิ์นั้น ในช่วงระยะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ที่โรงพยาบาลเอกชนไหนก็ตามแต่รับไว้เนี่ย
คุณรักษาพยาบาลเบื้องต้นไป แล้วไปคิดเงินออกกับสำนักงานหลักประกันคุณภาพสปสช.
สปสชก็จะจ่ายเงินให้ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมีปัญหาเยอะ
พอลงไปปฏิบัติจริง โรงพยาบาลเอกชนไปคิดค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยแพงเกินเหตุ
สปสชบอกโอ้อย่างนี้ฉันจ่ายไม่ไหว กรณีที่ควรจะใช้เงินรักษาสมมุติสัก สองหมื่น
ในช่วงระยะเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมง โอ้ยคิดมาเวลาจะส่งบิลไปให้สปสช.
แทนที่จะเป็นสองหมื่นกลายเป็นสองแสน บวกค่าโน่นค่านี่เข้าไปสปสชบอก ใช้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่จ่ายให้ก็ต่อลองลงมาต่อลองลงมาโรงพยาบาล โรงพยาบาลที่รักษาอยู่
บอกให้ถ้าอย่างนี้ เขาก็ไม่ยอมสุดท้ายขึ้นมาเขาไปฟ้องคนไข้ครับ เวลานี้มีคนไข้
เยอะแยะที่เป็นไปอย่างที่ว่าเนี่ยถูกฟ้องร้องจากโรงพยาบาลเอกชนเพราะสปสช.
ไม่จ่ายเงินให้เหตุผลสปสชเพราะว่าคุณคิดแพงเกินเหตุคุณเอาเปรียบ
คุณลดราคาลงมาสิไอ้สองสามแสนที่คุณว่าเนี่ยสปสชจ่ายให้แค่สี่หมื่น
โรงพยาบาลไม่ยอมโรงพยาบาลก็ไปไล่ฟ้องเอากับคนไข้ คนไข้ที่ลำบากเนี่ยมีบางรายต้องขายไร่ขายนา
เอาเงินไปให้เขานะครับ ฉะนั้นนโยบายที่ว่านี้ดูเหมือนดีแต่ในทางปฏิบัติไม่ได้ผล
ถามว่าขณะนี้นโยบายนี้ยังอยู่ไหม ตอบว่าอยู่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เหมือนกัน
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจะรื้อฟื้นนโยบายนี้มาใหม่ โดยมีหลักการสำคัญก็คือโรงพยาบาลเอกชน
ที่คุณรับตัวคนไข้ฉุกเฉินรับตัวคนไข้อุบัติเหตุที่ว่านั้นเนี่ย
ถ้าเข้าข่ายฉุกเฉินและประสบอุบัติเหตุ หนึ่ง คุณอย่าเรียกเงินล่วงหน้าเป็นเงินประกันไม่ได้เด็ดขาด
ในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงคุณต้องดูแลคนไข้เต็มที่
กระบวนการคิดเงินเท่าไหร่เนี่ยคุณไปตกลงกับสปสชเพื่อจะได้ตัวเลขที่เหมาะสม
อันนี้ก็จะช่วยได้มาก เพราะถ้านโยบายนี้เดินไม่ได้
คนป่วยฉุกเฉินเวลานี้โอ้ยป่วยฉุกเฉินอยู่กับบ้านหายใจหายคอไม่ออก
จะไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์อยู่ที่ใช้ประจำอยู่ตายก่อนครับรถติด
คนที่เกิดอุบัติเหตุรถชนโครม ต้องไปโรงพยาบาลที่ตัวเองมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ไกลครับ
ฉะนั้นใกล้ตรงไหนเข้าตรงนั้น จะแพงแค่ไหน โรงพยาบาลนั้นต้องรับไว้แล้วไปคิดเงินกับสปสช.
ผมได้ยินว่านโยบายนี้กำลังจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่เขาเชิญประชุมคณะกรรมการอีกรอบ
หนึ่งแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆครับเอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้นะครับ